ข่าวต่อไปนี่แม่แทบช็อกนะ
คือไปช่วยงานแต่งกลับมาเปิดบ้าน
เห็นลูกสาวของเธอนะฮะลูกติดลูกติดเธอมา
คือเป็นผู้พิการทางสมองนะฮะหรือว่าผู้มีปกติทางสมองคือออทิสติก
สามีใหม่กำลังหอมกำลังจูบลูกของตัวเองอยู่ฮะ
นี่แหละครับตำรวจสพเฉลิมพระเกียรตินะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
นำกำลังบุกเข้าจับผู้ชายอายุสามสิบแปดปีที่บ้านพักในตะบนเจริญศุกร์
หลังจากที่นางบุญส่งนะฮะอายุห้าสิบเจ็ดปีไปแจ้งความว่าลูกสาวอายุยี่สิบเจ็ดนะ
ซึ่งเป็นคนที่มีอาการผิดปกติทางสมองหรือออทิสติกเนี่ย
ถูกชายอายุสามสิบแปดปีสามีใหม่ของเธอกระทำอนาจารย์
นางบุญส่งเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเธอไปช่วยงานแต่งของคนในหมู่บ้าน
รู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายตัวขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่า
พอมาถึงนะเอ้าลูกที่เคยนอนเปรย์อยู่หน้าบ้านทุกวันทุกวัน
ทำไมไม่อยู่ล่ะลูกก็เลยเดินเข้าไปดูในบ้านตกใจแทบช็อก
เห็นสามีใหม่กำลังกระทำอนาจารย์ลูกสาวทำอะไรบ้างล่ะ
ทั้งกอดทั้งหอมแก้มและจูบปากครับ จูบปากด้วย
ปากยั่วอยู่ข้างตู้เย็น เธอตะโกนถามทำอะไรอะ โอ้ย
สามีบอกหน้าตาเฉยบอกไม่ได้ทำอะไรแค่หยิบน้ำให้ลูกดื่ม
แล้วหอมแก้มลูกเฉยเฮ้ยคุณอายุสามสิบแปดลูกอายุยี่สิบ
โอ้โหแล้วไม่ใช่ลูกตัว เออแต่เธอไม่เชื่อก็เลยวิ่งไปหาผู้ใหญ่บ้าน

ขณะที่พ่อเลี้ยงปฏิเสธเสียงแข็งโดยอ้างภรรยา
บอกว่านี่เธอเธอเข้าใจผิดแล้วฉันหยิบน้ำให้ลูก
เป็นจังหวะมันเปิดตู้เย็นแล้วแก้มไปชนปากลูกอะ

สาบานเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยว่าทำยังไง
มันหอมแล้วผมจะหัน หันแล้วผมจะเปิดตู้เย็นแม่มันไม่เห็นพอดี ตรงนี้แหละตรงนี้แหละมันนั่งหันหลังไปนู่นหันหลังไปหาประตู จ้ามันกอดจูบลูกฉันนั่งหันหน้าไปต้นออก มันกอดจูบหอมแก้มแล้วมันกอดจูบปากลูกฉัน มันก็กอดจูบ เออ
ถ้าใครถามนางบุญส่งบอกนี่เธอมโนเปล่าเธออะไรมโนเกินไปหรือเปล่า
เสียงแข็งเลยบอกไม่ได้มโนไม่ได้คิดไปเองเห็นตำตาถึงขึ้นขนาดนี้
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้หรือเปล่า
แล้วก็สามียังพูดจากลับไปกลับมาทีแรกยอมรับว่าหอมแก้มลูกใช่ไหม
ด้วยความเอ็นดูใช่ไหมแต่พอไปบอกตำรวจบอกว่าลูกสาวเป็นคนหอมว่ะ

เนี่ยเธอยืนยันว่าจากนี้เลิก เลิกเด็ดขาดและจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์
แล้วก็ส่งตัวลูกเลี้ยงไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ
หากพบว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปครับ
แหม เชื่อได้ไหมเนี่ย